ไปดูต่อกันที่เรื่องราวดีกันบ้างดีกว่า
ส่งกำลังใจกันมาเป็นผลแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องแพรวานั่นเอง
ตอนนี้คุณหมออนุญาตให้น้องกลับบ้านแล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตรวจพบเชื้อโควิด
น้องก็ทำการรักษาตัวอยู่พักใหญ่เลย
ล่าสุดตรวจมาสองรอบสองครั้งเลย
ผลตรวจของน้องสองครั้งก็คือวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
ตรวจมาแล้วไม่พบเชื้อทั้งสองครั้งเลยค่ะ
คุณหมอก็เลยอนุญาตให้น้องแพรวากลับบ้าน
แล้วก็กลับไปเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวเล่นหรือว่าไปอยู่กับคนอื่นครอบครัวนะคุณ
ให้กักตัวต่อนะกักตัวต่อนับตั้งแต่วันที่มีอาการยี่สิบเอ็ดวัน
นั่นก็คือกักตัวที่บ้านต่อไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน
และหลังจากนี้อีกหนึ่งสัปดาห์คุณหมอจะนัดน้องมาตรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนอีกคู่นึงนะคะอาการป่วยของสามีภรรยาลีเดียแมททิวค่ะ
หลังจากที่เข้ารับการรักษาโควิดสิบเก้ามาเกือบสามสัปดาห์แล้ว
เมื่อวานนี้ทั้งคู่ค่ะก็อัดคลิปเล่าถึงอาการ
หลังจากที่หยุดยาต้านไวรัสมาแล้วประมาณสามวัน
แมททิวแล้วก็ลีเดียบอกว่ามันก็ใจชื้นขึ้นนิดนึง

ร่างกายรู้สึกได้นะรู้สึกได้ด้วยตัวเองเลยว่า
พละกำลังเขามันกลับมา เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังเป็นห่วงอยู่แค่ผลตรวจค่ะ
เพราะว่าตรวจไปแล้วก็ยังคงพบเชื้ออยู่
รอลุ้นแล้วค่ะว่าเมื่อไหร่ผลตรวจจะเป็นลบ
ก็คือไม่พบเชื้อจะได้กลับบ้านไปหาลูก
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
จะมีอาการแต่เป็นผลข้างเคียงของยา
ก็คือหนึ่งเวียนหัว

คือมองอะไรแล้วเหมือนเหมือนใส่แว่นขยายตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็
ตามัวนี่อาจจะจากเล่นมือถือทั้งวันก็ได้นะ

อย่างที่เห็นคือร่างกายเราตอนนี้ดีครับ

กินอาหารกินได้ทุกอย่างกินทั้งวันทั้งคืน
ประมาณ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าดีมาก
แต่ว่าปัญหาหนึ่งคือผลยังบวก
สิ่งที่ทรมานสุดก็คือ

ความกังวลว่ามันจะลามปอดเรามากไปกว่านี้ไหม
เราจะไข้มันจะกลับมาไหม

ก็ไม่คุณหมอก็ยังไม่ทราบตรงนี้ว่า

ละกำลังร่างกายกลับมาจะเป็นปกติแล้วล่ะ

ถ้าเกิดว่ามันกลับมาอีกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ

ขอให้ผลตรวจครั้งต่อไปเป็นลบได้แล้วนะพี่นะ

ใช่แล้วค่ะหลายคนก็ส่งกำลังใจให้
ผ่านทางอินสตาแกรมไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิง

ก็แห่กันส่งกำลังใจให้กับทั้งสองคนให้หายไวนะคะ